คุณผู้ชมฮะนี่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่บ้านของตัวเธอเองแท้เลยนะครับค่ะ
แต่ว่าต้องอุ้มลูกหนีโจรที่ปีนเข้ามาในบ้าน
โอ้โหเธอหนีตายนะอุ้มลูกน้อยหนีตาย
แล้วเธอมาโพสต์ในโซเชียลบอกว่าโอ้โห
อยู่บ้านที่มีระบบรักษาความปลอดภัย
บ้านหลังราคาละสิบล้านแต่หาความปลอดภัยไม่ได้เลยเดี๋ยวดูนะ
นี่นี่ปีนมาแล้วค่ะมาแล้วอะ
จังหวะนั้นเธอกำลัง เหมือนจะซักผ้าอยู่ในบ้านในขอบรั้วของบ้านนี่แหละครับ
โจรชุดดำรายนี้ก็ปีนข้ามรั้วเข้ามา
ตัวของเธอวิ่งหนีตายเลยนะคุณ
คว้าลูกตัวน้อยวิ่งหนีตายแล้วโจรมันพยายามจะเข้าบ้าน
เห็นไหมฮะพยายามจะเข้าบ้านเข้าไปขโมยของเนี่ยฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า
ผู้หญิงคนนี้อุ้มลูกหนีตายสุดชีวิต
ส่วนคนร้ายปีนเข้าบ้านกะจะเข้ามาขโมยของ
เพื่อครอบครัวเล็กของเราเพื่อระบบความปลอดภัยขั้นสูงสุด
แต่กลับกลายเป็นที่ที่อันตรายที่สุด
ยังทำบุญมาดีที่ทั้งแม่และลูกไม่มีใครเป็นอะไร
แต่ใจแม่ตอนนี้ไม่โอเคมาก
คือนั่งเด็กนะแขวนไว้ที่หน้าอก
ใช่เป็นเหมือนเป้อุ้มอะค่ะ เออวิ่งหนีตายเลยนะฮะ
ขอบคุณเพื่อนบ้านนะครับที่แม่นึกถึงยามที่ภัยมา
เสี้ยววินาทีนั้นเอาชีวิตรอดให้ได้

แล้วก็เล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิด
แล้วก็กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้นะครับ
เกิดขึ้นเช้าตรู่เลยคุณเก้าโมงครึ่ง
วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ชายวัยรุ่นปีนหลังบ้านนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นปีนเข้ามาในบ้าน
ตัวเธอเองอุ้มลูกวัยเก้าเดือนวิ่งหนีตายนะครับ
อ้อมไปอีกมุมหนึ่งของบ้าน
ผู้ชายคนนี้วิ่งตามมาเธอก็วิ่งหนีอีกนะฮะ

แล้วก็ตะโกนขอให้คนมาช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เกิดขึ้นนะฮะ
หมู่บ้านที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตำบลเสม็ด

ปวิตราจินดาธรรมานุสารอายุสามสิบเก้าปี

จริงแล้วเป็นคนงานก่อสร้างให้กับหมู่บ้านนะคุณ
คือหมู่บ้านนี้เป็นโครงการที่ยังก่อสร้างเรื่อย

โดยทางโครงการเปิดประตูด้านหลังหมู่บ้าน

ซึ่งวันเกิดเหตุนะครับเธอก็ไปคุยกับรอปภ.
รอปภก็เห็นว่าคนงานรายนี้เนี่ย
ไม่ได้มีลักษณะอาการผิดปกติแต่ใดอย่างใดนะคุณนะ
ลักษณะก็เหมือนคนงานทั่วไปที่เข้ามาทำงานทุกวันนะฮะ
แล้วก็รอปภก็เปิดให้คนงานรายนี้
เข้ามาในพื้นที่การก่อสร้าง
เพราะถือว่าเป็นคนงานที่ทำงานกับหมู่บ้าน
มานาน สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ
แต่ว่าปรากฏมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ตัวของเจ้าของบ้านเปิดเผยบอกว่าทุกวันนี้
อยู่บ้านด้วยความหวาดระแวงนะครับ
นี่ไม่กล้าเปิดม่านเลยคุณ

ไม่กล้าเปิดม่านไม่กล้าเปิดหน้าต่าง
กล้าเปิดประตูได้ยินเสียงอะไรก็หลอนไปหมด
คิดอยู่เสมอว่าซื้อบ้านราคาหลักสิบล้าน

บอกว่าโชคดีที่หนีออกมาได้อย่างวุดหวิด
เพราะว่าตอนตะโกนเพื่อนบ้านกับรอปภหมู่บ้านก็เข้ามาช่วย

เขาต้องมีการแลกบัตรหรือต้องอะไรยังไงหรือเปล่า
คือผู้ชายคนนี้เป็นคนงานก่อสร้างในหมู่บ้านอยู่แล้ว

แล้วก็ในวันที่เข้ามาทำงานเข้ามาในไซส์งาน

ก็ไม่มีใครคิดว่าตัวคนงานจะเข้ามากลายเป็นขโมยขโจรนะ
แล้วก็ทาง ผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของบ้านบอกว่า
ตอนนี้เจ้าของโครงการยังไม่ออกมาขอโทษ
ยังไม่ออกมารับผิดชอบหรือออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะฮะ
ตอนเช้าที่ที่เราเพิ่งตื่นกันมาเนาะก็ออกมาทางหลังบ้าน
แล้วก็จะออกมาซักผ้า
จังหวะที่เราเปิดประตูอะค่ะมันก็จะมีเสียงเนอะ
เราก็มองว่าทำไมเห็นเหมือนช่างอยู่อีกบ้านนึง
ถ้าดูลุกลีลุกลนดูแบบว่าเออกระสับกระส่ายวิ่งไปวิ่งมาเราก็หันไป
พอจังหวะนั้นนะคะเขาก็หันมาเจอเรา
พอเจอเราเสร็จเนี่ยเขาก็ข้ามกำแพงแล้วก็กระโจนมาหามาหาตัวเรา
ทีนี้เราก็เห็นว่าแบบเฮ้ยลักษณะปีนกำแพงแล้วไม่ได้ละคือเราก็ต้องวิ่งอะค่ะแล้วจังหวะนั้นคือเราก็เนี่ยค่ะอุ้มลูกอยู่ด้วยก็คือต้องวิ่งแบบสุดชีวิตเลยอะหาหาคนช่วย
ก็วิ่งออกมาทางหน้าบ้านแวบแรกคือแบบต้องต้องตายแน่เลยอะ
คือแบบไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้มันจะจวนตัวขนาดนี้ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของระบบ โดยที่หมู่บ้านนี้แล้ว
เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นคนของในโครงการด้วย

แต่ทีนี้เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกเล็กวัยห้าขวบกับเก้าขวบ
โชคดีที่ไปซื้อของกับสามีเธอไปซื้อของกับพ่อ
ไม่ฉะนั้นปกติเด็กเนี่ยจะวิ่งเล่นอยู่รอบบ้านเนี่ยนะฮะ
ถ้าเจอเจ้าโจรเข้ามาตอนเด็กวิ่งเล่นอยู่
ไม่อยากจะคิดเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกเธอ
ลูกเธออาจจะถูกทำร้ายลูกเธออาจจะเสียชีวิตก็เป็นได้นะฮะ
เรื่องนี้นะครับทางตำรวจนะฮะซึ่งเจ้าของบ้านไปแจ้งตำรวจไว้แล้ว
ตำรวจสพเสม็ดควบคุมตัวคนร้ายไว้ได้แล้ว
ก็คือนายเท็จเพียงโอแพนสัญชาติเมียนมาอายุ ยี่สิบหก ปี

ผู้ต้องหาไปดื่มสุรามาทั้งคืนเลยแล้วหายออกไปจากแคมป์คนงาน
คนงานในแคมป์พยายามช่วยกันตามหาแต่ก็ไม่พบ
จนสุดท้ายนะฮะวนมาดูบริเวณจุดเกิดเหตุ
พบผู้ต้องหากำลังก่อเหตุพอดีก็เลยเข้าช่วยเหลือผู้เสียหาย
แล้วก็เกลี้ยกล่อมผู้ต้องหาจนสงบลง
ก่อนจะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาทำการควบคุมตัวผู้ต้องหาไป
ตำรวจก็ไปตรวจสอบแล้วนะฮะก็เบื้องต้นนะครับ
แต่ก็แจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถาน
และทำการส่งตัวฟ้องศาลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อย่างที่เจ้าของบ้านเล่าเนอะคือเป็นคนในหมู่บ้านแท้เลย
เป็นคนงานในหมู่บ้านที่น่าจะไว้ใจได้
อยากให้เจ้าของโครงการออกมารับผิดชอบเรื่องนี้หน่อย

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องรอให้ทางฝั่งหมู่บ้าน
ทางโครงการออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ว่าจะมีมาตรการในการป้องกันเรื่องนี้ยังไงนะคะ